คุณผู้ชมคะช่วงสิ้นปีแบบนี้คนก็เริ่มไปเที่ยวกันแล้วเน

มีคนไปกางเต็นท์ที่เขาใหญ่ค่ะปัญหาไม่ได้อยู่ที่สถานที่ค่ะ
สถานที่เขาดีมากนะคะคนที่โพสต์บอกแต่ปัญหาคือคนที่ไปร่วมทริป
มีแม่ลูกคู่หนึ่งโอ้โหเถียงกันดุกันเป็นชั่วโมงค่ะ
คนที่เขาอยากจะชิวพักผ่อนเขาบอกทนไม่ไหวจริง
ต้องถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะ
นั่งด่าผัว แต่กูต้องทน
คุณผู้ชมคะ แล้วคือคลิปจริงแล้วเนี่ยมันสั้นหน่อยนะคะ
แต่คนโพสต์บอกว่าสถานการณ์จริงมันยาวเป็นชั่วโมงค่ะ โอ้เหรอ
เป็นชั่วโมงที่แม่ลูกคู่นี้ทะเลาะกันเสียงดังลั่นแบบนี้เลย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสรายุทธ์เหล่าวัฒนาโพสต์เอาไว้นะคะ
โพสต์คลิปในกลุ่มกลางเต็นท์โคราชโคราชแคมปิ้งคลับอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานกลางเต็นต์เขากำลังพักผ่อนกันอยู่ดีดี
บรรยากาศควรจะเงียบสงบชิวแต่เสียงนี้มันดังอยู่เป็นชั่วโมง
แล้วก็มีการทำลายข้าวของ ได้ยินเสียงเครื่องของทำลายข้าวของด้วย
ผู้โพสต์เขาบอกว่าเอาให้เต็มที่เลยครับเจ๊ถ้ามันลำบากนักก็นอนอยู่บ้านนะครับวันหลัง
เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะคะยังเสียงดังกันอยู่แบบนี้คือตำรวจไปนะคะตำรวจไปเคลียร์ให้แล้วก็เก็บของกลับ
หรือว่าลานตรงนี้นะคะคือเขาให้บริการดีมากแต่ดันไปเจอคนที่ไปเที่ยวเหมือนกัน
แต่ก็มีพฤติกรรมที่ไม่เกรงใจคนอื่นที่เขาไปเที่ยวด้วย

ใช่พี่อุ๋ยค่ะแล้วมันดึกแล้วอะเนอะ

ต้องไปรับรู้เรื่องครอบครัวของคุณด้วยเหรอคะ
คนโพสต์ก็เลยบอกว่าเป็นลานกลางเต็นท์ที่เขาใหญ่อะค่ะ
คลิปมันสองนาทีกว่าเหตุการณ์จริงเป็นชั่วโมงเลย
เจ้าของรีสอร์ทมาเตือนมาไล่
บอกว่าเสียงดังสร้างความเดือดร้อนให้ลูกค้าคนอื่น
แต่สองแม่ลูกเขาไม่ยอมกลับนะคะ
ยังดีที่ตำรวจไปพักผ่อนอยู่ลานกลางเต็นต์ด้วย
ตำรวจเลยไปเคลียร์ให้ค่ะ

เป็นตำรวจนะครับมาพักอยู่พอดีครับ
เขาก็เลยมาช่วยมาคุยให้
มาคุยกับมาคุยกับแม่เขาให้

เขาเริ่มเขามีปัญหากันก็เกือบชั่วโมงครับ
พอมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยดังขึ้นเรื่อย
คนที่ดูแลครับเขาก็เขาก็มาเตือน
เขามาเตือนเขามาเตือนน่าจะสามครั้งครับ

เก็บของเก็บของไปเลยครับเขาไม่ให้อยู่แล้ว
เห็นแล้วก็เหนื่อยใจแทน